มันมีการประชุมเมื่อวันที่เก้ามีนานะ
แล้วก็เป็นข้อสรุปของกรมการค้าภายใน
ก็ครั้งแรกเนี่ย มีการแต่งตั้งอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธาน
ในการพิจารณาอนุญาตส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศที่เป็นหน้ากาก นะครับ
ก็เข้ามาแทรกแซง นะยกเลิก
ยกเลิกคณะกรรมการ ที่อธิบดีเป็นประธาน

นะครับแล้วก็มีการส่งออกทั้งหมดเจ็ดบริษัท นะครับ
จากที่มีการร้องขอมาเนี่ยจำนวนหลายร้อยบริษัท

หลังจากนั้นปั๊บเนี่ย

ก็เป็นอธิบดีเป็นผู้อนุญาต

แล้วก็อธิบดีก็ไม่เคยเข้าประชุมเลย

ทีนี้มันจะมีข้อพิรุธตรงที่ว่า
บริษัทนี้ ที่มีการส่งหน้ากาก

เวลาห่างกันตั้งสิบ สิบหกสิบเจ็ดวัน

คือเวลาที่คุณจะอนุญาตเนี่ย

มีของแล้วนะครับในการที่จะส่งออกเขาก็ต้องจองเรือ จองสายการบินจองชิปปิ้งจองอะไรต่างๆ
อันเนี้ย เป็นคำถามที่เรา ที่เรา ข้องใจมากว่ากรมการกรมการค้าภายในเนี่ย เวลาคุณอนุญาตเนี่ย
เขายังไม่มีของเขาถึงมาส่งของหลังจากที่คุณอนุญาต
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
มีคำสั่งถึงอธิบดีกรมศุลกากร ห้ามให้มีการส่งออกหน้ากากทุกชนิด
เรามาดูฉบับนี้ฉบับ โดย นักการเมืองพรรคเพื่อไทย
แล้วก็ปรากฏว่าเป็นวันที่สิบแปด
แล้วพอเลื่อนมาอีกข้อหนึ่งคือเป็นวันอนุญาตแทน

เพราะเนื่องจากว่านายกสั่งแล้วว่าสิบเจ็ดห้ามออก สิบแปดออกไม่ได้
มันจะต่างกันละ เนี่ย
หลักฐานพวกนี้ นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีการขยายผล
ว่าตกลงเอกสารที่มีการออก ออกใบอนุญาต ทำไมถึงออกไม่ตรงวันกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราไปดูเนี่ยวันที่เก้าคือวันสุดท้ายที่มีการประชุมคณะกรรมการ
แล้วก็มีการอนุมัติในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ นะ
ตกลงท่านอธิบดีเนี่ยมีการเซ็นใบอนุญาตส่งออกเนี่ย
เราก็เลยเราก็เลยถามว่าตกลงเนี่ย
รัฐมนตรีจะไม่รู้เป็นไปได้ยังไงในเมื่อรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งคนหัว